วันนี้คณะครูนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านเสนารังสรรค์ที่ตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะ
ได้ร่วมการยืนไว้อาลัยที่หน้าเสาทง
เป็นการไว้อาลัยให้กับน้องฟลุ๊กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
ที่ถูกรถบัสรับส่งนักเรียนทับร่างจนเสียชีวิต
นางสุขะทิพพิทักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านเสนารังสรรค์อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา
นำคณะครูและนักเรียนกล่าวไว้อาลัยร่วมแสดงความเสียใจ
กับเด็กชายพานุพงศ์บุญยะอายุ สิบสอง ปี หรือน้องฟลุ๊ก
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่ถูกรถบัสรับส่งนักเรียนทับเสียชีวิต
ขณะที่เดินทางไปโรงเรียนนะคะ
ซึ่งทางอาจารย์ก็บอกว่าทางโรงเรียนรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนระมัดระวัง
ขณะที่นั่งรถไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือก็อย่ายื่นมือออกนอกรถ
อย่านั่งบริเวณประตูทั้งบริเวณด้านหน้าด้านหลัง
พร้อมทั้งเตรียมพวงหลีดเพื่อนำไปเคารพศพ
ที่บ้านปากคลองตำบลรมณีอำเภอปะกงจังหวัดพังงาด้วยค่ะ
ศิษย์คนนี้เป็นนักเรียนที่เรียนดีนะคะเป็นตัวแทนแข่งขันทางวิชาการด้วย
มีผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนมาโดยตลอด
พอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทำให้ทางโรงเรียนแล้วก็เพื่อนร่วมชั้นเรียน
รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากก็เลยอยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกฝ่ายป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกค่ะ